อีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้มีคนไปพบลุงวัยหกสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตอยู่ที่ริมถนนที่จังหวัดชนบุรีค่ะตำรวจก็ไปตรวจสอบ
ตามตัวก็ไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายอะไรเลย ค่ะ
ในรถเก๋งพบว่ามียารักษาโรคเป็นโรคหอบหืด
แล้วก็ยังพบลอตเตอรี่ในตัวของผู้ตายด้วยนะคะเป็นเลขตรงกับทะเบียนรถเลยนะ
แต่ทรัพย์สินในรถคือไม่มีอะไรหายอะปรากฏว่าเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่กู้ภัย
ไปตามหาเลขนี้เพื่อจะซื้อสลากตามด้วย
นอกจากทำงานแล้วอะนะ ค่ะคือเขาคิดว่าผู้ตายอาจจะให้โชคด้วยนะคะ
นี่แหละเลขนี้เลยอยู่ในกระเป๋าของผู้เสียชีวิตนะคะ
ตำรวจภูทรสัตหีบรับแจ้งมีผู้เสียชีวิตอยู่ริมถนนสายสามสามสอง
หน้าหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีค่ะก็เลยเดินทางไปตรวจสอบ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานในที่เกิดเหตุค่ะ
พบศพของนายพงศักดิ์ศรีสุวรรณอายุหกสิบเจ็ดปีสภาพศพคือสวมเสื้อยืดคอปกสีน้ำเงิน
กางเกงขายาวสีน้ำเงินสภาพคือปลดกระดุมแล้วก็เข็มขัด
แต่ตามร่างกายไม่ได้พบร่องรอยถูกทำร้ายใดทรัพย์สินของผู้ตายก็อยู่ครบนะคะ
โดยในกระเป๋าเงินเจ้าหน้าที่ไปพบสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่สองใบ
เมื่อสักครู่เห็นเลขแวบแวบนี่นะ หมายเลขศูนย์ห้าหกเจ็ดสี่เก้า
งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ ใกล้ๆกันก็ไปพบรถเก๋งของผู้ตายยี่
โตโยต้าคัมรี่ทะเบียนขอไข่คอควายเจ็ดสี่เก้าแปดระยอง
ก็เอาเลขสามตัว ใช่เอามา ภายในรถพบยา
ยาพ่นรักษาโรคหอบหืดนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็รวบรวมเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากนั้นก็นำศพส่งให้แพทย์ชนะสูตรอย่างละเอียดถึงสาเหตุการเสียชีวิตว่า
เกิดจากอะไรกันแน่ค่ะแต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาก็เลยสันนิษฐานนะคะ
ว่าผู้ตายน่าจะเดินทางไปทำธุระแต่ระหว่างทางอาจจะปวดปัสสาวะ
ก็เลยจอดรถริมถนนแล้วเดินลงมาจะปัสสาวะไง แล้วปรากฏว่าโรคประจำตัวอาจจะเกิดกำเริบขึ้น
ทำให้เขาล้มลงและเสียชีวิตดังกล่าวนะคะมาเสียชีวิตอยู่นอกรถแบบนี้
หลังจากนี้จะมีการติดตามญาติผู้เสียชีวิตมาสอบสวนแล้วก็มอบทรัพย์สิน
รวมทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยคืนให้กับญาติด้วย
เพราะบอกว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่ขึ้นมาเดี๋ยวมันมีปัญหาตามมาในภายหลังนะคะ
หลังจากปฏิบัติหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายคน ไปหาซื้อสลาก
ตามเลขของผู้ตายนะคะโทษทีเมื่อสักครู่นี้ดิฉันอ่านตามสคริปต์ไป
จริงมันคืองวดสิบหกกันยายนไงถ้าสิบหกตุลา
มันไม่น่ายัง ไปไกลไปยังไม่ขาย มันมันไปเร็วไปไกล นะคะ
นี่แหละเลขสลากของผู้ตายมันตรงกับทะเบียนรถด้วย
เขาก็เชื่อว่าผู้ตายจะให้โชคลาภหรือเปล่า
แต่อย่างไรก็ตามแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ค่ะ